กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตจับตามองกันอย่างต่อเนื่อง

เปิ้ลไอรินนี่เขาเดินทางไปแจ้งความป่อเปี๊ยะ

ข้อหาสงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์

แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีการดึงเงินจากในซองออกไป

ป่อเปี๊ยะนี่คือพิธีกรผู้ดำเนินรายการ

ก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัว

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเหตุทะเลาะวิวาดกันก่อนนะฮะ

นะจากการเดินทางไปถ่ายรายการ
ที่ค่อนข้างไกลสุดท้ายทางรายการโอเคละขอ

จนเกิดเป็นเรื่องปัจจุบันขึ้นมา นะฮะที่ อืม
โบหยิบเงินในซองตนมองเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราได้ขอไป

ส่วนแบ่งในซองไปแล้วนะอืม
ส่วนแบ่งในซองไปแล้วนะ ก็เลยพูด
เราก็พยายามติดต่อไปทางหาเปิ้ลไอรีน เปิ้ลแต่ก็ไม่มีการรับสาย อืม
ซึ่งตนเองก็ได้แจ้งไปทั้งสองรอบแล้วนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดึงรายการทีมงานพิธีกร
ต้องเอามาเกี่ยวข้องทำไม ตัวเองติดต่อขอโทษอย่างเป็นทางการ
ทางด้านคุณป่อเปี๊ยะพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะครับ
แต่มันเป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อน
ขณะเดียวกันวันนี้นางสาวการเวลาเสาเรือนหรือป่อเปี๊ยะ
เขาเดินทางไปพร้อมกับทนายความเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทสุวัฒน์โพรีสารวัตรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะฮะ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีในข้อหามินประมาทกับเปิ้ลไอลิน เบื้องต้นยืนยันจะทำคดีให้ถึงที่สุด
ตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับตนหรอก ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
เป็นราวเลยทีเดียว เป็นเรื่องเป็นราวพิธีกรพิธีกร ไปแจ้งความกันหมดเลยตอนนี้ ค่ะเดี๋ยวนี้คนแจ้งความกันง่ายอะ ง่ายมาก ข่าวใส่ไข่ ไม่ อืม สดกว่าไทย